พาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
เกิดเหตุคนร้ายขโมยจักรยานยนต์

ซึ่งพักอาศัยอยู่ในแมนชั่นกลางเมืองนะครับ
ขึ้นห้องพักไปแป๊บเดียวได้ไม่ถึง สิบห้า นาที
กลับลงมาอีกทีโอ้จักรยานยนต์หายไปแล้ว
แล้วก็มีคลิปภาพวงจรปิดสามารถจับภาพได้นี่นะครับ
มาขี่กันง่ายแบบนี้เลยคุณ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน

ที่จอดอยู่หน้านครแมนชั่น
ซอยศรีนครถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับก่อนจะเข็นรถออกไปอย่างรวดเร็ว
ช้เวลาก่อเหตุเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีอ้อขออภัย ยี่สิบ วินาที วินาทีเอาไปแป๊บเดียวเนี่ยฮะ วินาทีเท่านั้น นะครับ โดยเจ้าหน้าที่แคชเชียร์ของแมนชั่นดังกล่าว วินาทีเร็วมาก
คือนายวิชาญหานพันธ์เปิดเผยว่าผู้เสียหาย
เจ้าของรถจักรยานยนต์เป็นลูกค้ารายเดือน

โดยได้จอดรถจักรยานยนต์ไว้ด้านหน้าแมนชั่น
แล้วก็ขอขึ้นไปทำธุระบนห้องตัวเองแป๊บเดียว
ขอขึ้นไปบนห้องประมาณสิบห้านาที
แต่ลงมากลับไม่พบรถจักรยานยนต์ของตัวเองซะแล้ว
เพราะว่าโจรเอาไปแค่ ยี่สิบ วินาทีเอง
เมื่อตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าคนร้ายขโมยไปเจ้าของรถกับผู้ที่ดูแล
ก็เลยไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช

หนึ่งอย่างที่เป็นสถิติที่รถจักรยานยนต์หาย
เพราะเจ้าของรถเสียบกุญแจทิ้งไว้
ประเด็นนี้คือเคยอ่านหลายข่าวแล้วนะ
แล้วก็หลายครั้งคือหลายคนชะล่าใจว่า
แป๊บเดียวแล้วก็เสียบคาไว้คือมันก็เลยง่ายต่อคนร้าย
ที่จะสตาร์ทเครื่องบิดออกไปเลย
แต่เราก็งงนะว่าเสียบไว้ทำไมเอาออกไปหน่อยได้ไหม
อยากเตือนนะว่าเอาออกไปดีกว่า
บางคนเอาเหมือนของไว้ในตระก้าหน้ารถด้วย

แล้วบอกว่าขอเดินไปซื้อของตรงนี้แป๊บเดียว
ปรากฏว่าช่วงเวลาจังหวะเดินไปแป๊บเดียวนี่แหละ

ใช่แล้วดูสิเอาจักรยานยนต์ไปแบบนี้
ออกไป ยี่สิบ วินาทีสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ
นะฮะตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้ครับ
เพราะว่าป้องกันการก่อเหตุในที่อื่นต่อไป